นี้ผมพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟชมช้างอยู่กลางทุ่งนากันหน่อย ทั้งสองท่านน่าจะชอบนะฮะเอาพาไปดูที่เชียงใหม่คุณผู้ชม ไปดูปางช้างแม่สาเลย อันนี้มันคือมนต์เสน่ห์ที่เราเนี่ยเวลาทำงานทุกวันนี้เราหาอย่างเงี้ยยาก ค่ะ
นะฮะก็ต้องหยุดยาวกันไปแล้วไปอย่างนี้ทีนะสุด
อากาศบริสุทธิ์กลับมามันก็คือแบบพลังในการทำงาน
บรรยากาศที่เห็นสดชื่นมากเลยสบายชิวท่ามกลางท้องนา
ที่มันเขียวขจีแบบนี้แหละครับ
แล้วก็มีช้างตัวใหญ่เดินไปเดินมาให้เราได้ดูด้วย
โอ้โหใครที่ไปผมเชื่อเหลือเกินว่าอยากจะไปนั่งแบบ
ปล่อยอารมณ์ว่างสบายแบบนี้แล้วก็เช็คอินถ่ายภาพกันหน่อย
โดยเฉพาะคอที่ชอบจิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้
ห้ามพลาดเลยครับนะแวะไปเยี่ยมเยี่ยนได้
ที่หมู่บ้านต้งหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
หรือว่าชนเผ่าประหย่องครับนะฮะก็อบพยพมาจากพม่า
แล้วก็มาอยู่ที่นี่นะฮะในร้านกาแฟเนี่ยนี่ก็จะมีชุดชนเผ่าพนักงานก็ใส่
แล้วก็จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวใครอยากซื้อใส่ก็ซื้อได้
แต่งตัวให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติก็ได้
ร้านกาแฟเก๋ร้านนี้แล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีโฮมสเตย์ด้วยนะครับ
เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวให้ไปพักผ่อนกันแบบสบาย
อยู่ติดกับธรรมชาติเลยใกล้ชิดธรรมชาติเลยตื่นมาก็เจอแบบนี้เลย
ในหมู่บ้านควานช้างเนี่ยนะฮะก็มีโฮมสเตย์ให้เลือกทั้งโซนที่มีไฟฟ้า
พร้อมอุปกรณ์ต่างครบครันกับโซนที่ไม่มีไฟฟ้า
ใครอยากแบบว่าสัมผัสแบบลึกเลยเนี่ยนอนตะเกียงเนี่ยก็มี
ดั้งเดิมดั้งเดิมเออดั้งเดิมเอาอากาศธรรมชาติเอาแสงไฟจากตะเกียงก็มี
ย้อนไปสู่ยุควิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเขาชาวชนเผ่าแบบนี้เลย
ก็ไปได้เลยนะฮะต้องการจะไปโทรไปสอบถามก่อนคุณออสเป็นเจ้าของนะ
สี่ แปด สาม ศูนย์ แปด สอง หก สี่ นะฮะอีกเบอร์หนึ่งฮะเป็นเบอร์ท้องถิ่นนะฮะศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ดนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยอะ เราอยากจะไปนั่งอ่านข่าวตรงนั้นจังเลย
ใช่อยากไปแล้วจะบอกว่าเชียงใหม่นี่เป็นที่หลักเลยนะ
ถ้าเกิดว่าที่ฉันเกษียณแล้วอยากจะไปอยู่นะครับคุณจะเกษียณแล้วเหรอฮะ
ยังค่ะ อนาคตอันไกลค่ะ แนะนำทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ชม
ถ้าลางานได้นะไปแบบนี้เลือกแบบที่ไม่มีไฟฟ้า
คุณลองวางโทรศัพท์ทิ้งสักวันหนึ่งไม่ได้ติดต่อใครนะ
ใจมันสงบขึ้นเยอะ ใช่ ใช่สูงสุดคืนสู่สามัญ